กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เปรียบเสมือนกองทุนแห่งลมหายใจของสตรี
เพราะเป็นกองทุนเพื่อสตรีที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน
ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
และเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพของสตรี
ที่จะสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ในทุกมิติ
คือคำว่าทุนเนี่ยก็แปลว่ายังคงอยู่นะ
มีทุนหนึ่งร้อยทุนหนึ่งร้อยก็จึงต้องคงอยู่
แล้วก็หมุนเวียนไปให้เพื่อนที่จะได้มีโอกาสยืม
หรือว่ากู้จากกองทุนอันนี้ไป
แล้วก็ไปสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างกำไรนะคะ
ก็คือในช่วงเดือนธันวาคมปี
ก็คือจนกระทั่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงระยะเวลา แปด เดือนเนี่ย
ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทั่วประเทศนะคะ
เรามีหนี้ที่เกินกำหนดชำระวันนี้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ด้วยการเข้าไปช่วยเหลือนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนสตรีช่วยสตรีนะคะ
ก็เป็นผลสำเร็จอย่างดียิ่งนะคะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าพลังของสตรีทั่วประเทศ
ถ้าเรารวมตัวกันเนี่ยเป็นจะเป็นพลังที่สร้างชาติ
สร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจ สร้างความมั่นคงให้กับชุมชน
นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้รัฐบาลเนี่ยได้สนับสนุน
ให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยนะคะได้อยู่กับสตรีไทย
และเป็นโอกาสเป็นช่องทางนะคะให้สตรีไทยได้ต่อลมหายใจ
ได้สร้างชีวิตสร้างชาติสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงต่อไป